ที่จังหวัดเลยมีใครเคยเจอเหตุการณ์หรือว่ามีพ่อแม่ปู่ย่าตายายเจอเหตุการณ์นี้ไหมค่ะ
ตายายคู่นึงขับรถกันอยู่
จังหวะนั้นมีรถเก๋งอยู่ข้างหน้าคุณตาแกจะแซงไป
พอจังหวะจะแซงมีกระบะมาเบียด
และทำให้เบียดให้รถคุณตาเนี่ยไปชนกับรถเก่งคันที่แกจะแซง
แกโดนตบทรัพย์ไปเจ็ดพันตอนแรกจะเอาหมื่นสี่นะ
บอกโอ้โหนี่หามาทั้งเดือนโดนตบทรัพย์ไปหมดเลย
แล้วเขาบอกว่านี่น่าจะเป็นแก๊งมิจฉาชีพด้วยค่ะ
ตายายนั่งร้องไห้โฮอยู่ในรถกระบะสีแดงคันนี้ค่ะ
แกบอกตื่นไปขายของตั้งแต่ตีสี่ตีห้า
แป๊บเดียวถูกมิจฉาชีพตบทรัพย์ไปหายเกลี้ยงไปหมดเลยค่ะ
หลานสาวแกเป็นคนส่งคลิปนี้ให้เพจดังเอามาโพสต์นะคะ
เขียนบอกว่าสงสารคุณตาคุณยายโดนตบทรัพย์
อ้างว่าคุณตาเบียดไปชนรถเขา

คุณตามีแค่เจ็ดพันก็เอาคุณตาไปหมดเลย
ฝากตำรวจเมืองเลยช่วยจับคนร้ายให้หน่อย
เพราะมีรายงานมาว่าตายายคู่นี้ไม่ใช่คู่แรกที่โดนนะคะ
ทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปที่บ้านเลยค่ะ
บ้านของคุณตานิดวัยแปดสิบสี่ปีกับคุณยายละมัยวัยเจ็ดสิบสี่ปีนะคะ
คือได้คุยกับคุณยายละมัยกับคุณสุริยาลูกสาวตากับยาย
คือตานิดเนี่ยแกออกไปทำธุระข้างนอกก็เลยอยู่แค่คุณยายละมัยแล้วก็ลูกสาว
ลูกสาวเล่าบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นสิบหกพฤศจิกายนสิบเอ็ดโมงค่ะ
ตานิดกับยายละมัยเนี่ยกลับจากไปขายกล้วยที่ตลาดเช้าเมืองเลย
ขับกระบะสีแดงคันนี้แหละทะเบียนบ่อใบไม้แปดสามเจ็ดสี่เลย
ถึงตรงสะพานน้ำเลยตรงรอยต่อภูบ่อบิดบ้านไร่ทาม
มีเก๋งสีดำทะเบียนจังหวัดขอนแก่นขับอยู่ด้านหน้า
ตอนนี้แกก็ขับแซงอยู่อยู่กระบะสีขาวมาจากไหนไม่รู้
แซงเบียดขวาแล้วก็เบียดจนรถตานิดเนี่ยไปชนเข้ากับรถเก๋งค่ะ
นี่นี่เห็นไหมด้านข้างมันชนจนบุบแบบนี้เลย ครับ
เท่านั้นแหละคนขับรถเก๋งสีดำที่ว่าทะเบียนขอนแก่นจอดเลย
แล้วก็ลงมาบอกให้ตานิดจอดรถคนขับเป็นผู้หญิงนะคะ
แล้วก็บอกว่าเนี่ยตามมาเบียดรถหนูเนี่ยรถหนูเสียหาย
ขอค่าเสียหายเลยไม่งั้นจะแจ้งตำรวจจับ
เธอบอกว่าเธอจะเอาเงิน หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท แต่นี่บอกตามไม่มี หนึ่งหมื่น บาทได้ไหมขับตามไปเอาที่บ้านได้ไหมคนขับเก๋งก็ไม่ยอมบ่ายเบี่ยงทุกอย่างก็ถาม
ตามีเท่าไหร่ตอนนี้จะมีเท่าไหร่เอามาที่มีก็ได้ตอนนี้แกเปิดกระเป๋าให้ดูมีเงินเจ็ดพันบาท
ตานิดบอกว่าเอาไปหกพันก่อนได้ไหมตาขอติดตัวไว้พัน
ตามีเท่านี้จริงไม่ยอมนะคะ
เอาเงินแกไปหมดเลยเจ็ดพันบาทเกลี้ยงกระเป๋าสตางค์ค่ะ
พอกลับมาถึงบ้านตานิดกับยายละมัยก็มาเล่าให้ลูกหลานฟัง
โอ้โหลูกหลานบอกนี่มันแก๊งตบทรัพย์แน่
ยายละมัยแกบอกแกเสียดายเงินเจ็ดพันบาทค่ะ
โกรธก็โกรธเจ็บใจก็เจ็บใจไม่รู้จะทำยังไง
เก็บเงินสะสมไว้ตื่นไปขายกล้วยที่ตลาดเช้าสัปดาห์ละสองวัน
ตีสี่ตีห้าก็หูยเอาง่ายแหกขี้ตาตื่นกันไปอะ ครับ
ได้เงินทีครั้งละสี่ร้อยบ้างหกร้อยบ้าง
แล้วอยู่ๆจะมาโดนพวกนี้ชุบมือเปิบไปแบบนี้เลยเหรอ เราเราเจ็บใจไหม เสียเงินไปต้องเจ็ดพันเนี่ยเสียดายไหม เราเราเจ็บใจไหม เจ็บแล้ว เสียดายเนาะเสียดายบ่แล้ว เจ็บแล้วห้าจุดนั้นเอาไปจุมือจุมือคนที่ได้เงินเจ็ดพันก็ได้ อันนี้เป็นเงินที่เก็บเอาไว้กินบั้นปลายชีวิต
อย่างที่บอกตำรวจเมืองเลยต้องเร่งทำงานหน่อยนะคะ

มีเพื่อนบ้านบอกเคยโดนมาเหมือนกัน
ขับรถไปส่งของที่ขอนแก่นมาที่แยกปากปวน

อันนี้คือโอ้โหหากินกับคนเท่าคนแก่แบบนี้แล้วคนทำงานด้วย